สวัสดีค่ะ ข่าวใส่ไข่สด ขาดให้เยอะใคร อะวันนี้เราขอจัดพิเศษจริงๆ ใหม่ ให้เยอะมาแล้วค่ะ
เอาแองจี้มานั่งอ่านข่าวด้วย

นั่นแหละมันเยอะไปแองจี้แองจี้

วันนี้แหละตามคำเรียกร้องคือฉันไปไหนมาไหน
สงสัยอยู่แล้วมันมาทำผมมาเถอะ
พี่คือเรื่องของเรื่องเนี่ยไปที่หนองคาย

จะเอาแองจี้ขึ้นมานั่งเล่าข่าวบ้าง

คุณต้องทักทายชาวหนองคายชาวบึงกาล

บอกว่าขอสักครั้งหนึ่งบอกว่าให้เอาแองจี้

เมื่อแองจี้ขึ้นมานั่งอ่านข่าวมันจะแจ๋นแจ๋

วันนี้เพราะฉะนั้น ดูข่าวแรกเลย

แองจี้เหมาะจะนั่งบนเก้าอี้
หรือควรจะกลับไปอยู่กับพื้น

อยู่ที่หน้าหนึ่งเลยค่ะคุณแอนจี้ค่ะ
งจี้เลยค่ะกองปราบลุยจับพระดังเลย

เป็นเจ้าอาวาสวัดลาดแคร์อยู่ที่นู้น
เพชรบูรณ์นะฮะเจ้าคณะอำเภอชนแดนเลยค่ะ

เด็กอายุต่ำกว่า สิบห้า ปี

ก่อนอันนี้โดนจับโดนคดีเรื่อง
เงินทอนวัดไปแล้วนะฮะใช่โดนไปแล้วโดนไปแล้ว

เดี๋ยวกองปราบปรามเดี๋ยวเขาบอกว่าเลี้ยงเธอระยะยาวด้วย
เมื่อวานนี้ค่ะพันธุ์ตำรวจเอกไมตรีฉิมฉิมระเฉิด
รักษาการผู้บังคับการตำรวจกองปราบปราม
นำกำลังหมายจับสารอาญาข้อหากระทำอนาจารย์เด็ก

หรือนายสมเกียจขันทองอายุห้าสิบสามปี

นอกจากนี้ยังจับกลุ่มพระประวิทย์ฤทธาธรฤทธาพรเทวาอายุ สามสิบ ปี

หลังจากตรวจพบว่ามีกระสุนปืนจำนวนหนึ่ง

สั่งสพเนี่ยดำเนินคดีเลยที่ชนแดน
ตอนนี้นะคะที่เขาไปจับ
เพราะเขาได้รับการร้องเรียนมาจากชาวบ้านในตลาด
ในอำเภอชนแดนที่จังหวัดเพชรบูรณ์เนี่ยว่า
พระครูท่านนี้มีพฤติกรรมชู้สาวกับสิบตรีหญิงคนหนึ่ง

ประจำอยู่ที่กรมทหารแห่งหนึ่งในจังหวัดพิศนุโลก
เขาบอกว่าก่อนหน้านี้สิบตีหญิงคนนี้เป็นฐานะยากจน

ให้อยู่เออแล้วพระครูก็เลยส่งเสีย

เข้าไปหาที่กุฏิในเวลากลางคืนบ่อย

ฝากให้เป็นทหารเพราะว่าสนิทสนมกับนายทหารชั้นผู้ใหญ่

จากนั้นพฤติกรรมชู้สาวอย่างที่รู้ดีกันว่า
ชอบอ้างตัวว่ารู้จักผู้หลักผู้ใหญ่

บริเวณรอบกุฏิมีชายที่แต่งชุดคล้ายทหาร
แต่งชุดลายพรางแล้วพกอาวุธคอยคุ้มกัน

พอจับได้แล้วเนี่ยท่านพระครูพัชรกิติคุณเนี่ย
ก็ให้การปฏิเสธโดยกล่าวสั้นแค่ว่าถูกกันแกล้ง

แล้วก็เวลาผู้หญิงเข้ามาเนี่ยมาหลายคน

ยกป้ายดีฉันจะอ่านคิวการ์ดไม่ออก

เธอไปนั่งตรงโน้นเดี๋ยวจะต้องอ่าน

น้องยกมาฝึกงานเหรอ

ที่เล่าให้ฟังเมื่อกี้เนี่ยนะคะว่า

มีพฤติกรรมที่ที่ บอกว่า พฤติกรรม แปลก

เป็นทุจริตเงินทอนที่มาปฏิสังขรวัดเนี่ย

รอบสองนี่ก็ปีห้าสิบห้าถึงปีหกศูนย์เนี่ย

รวมเป็น ล้านบาท อะไรจะพัดอะไร จะพัดอะไร อ๋อยังยังยังนี่ไงนี่

นี่แหละนี่แหละฮะอันนี้คือคดีเก่าแต่ตอนนี้นี่ล่าสุดที่เขากำลังชี้นี่แหละ
โดยยกดีตามามองไปอยู่ตรงนู้น

เป็นเด็กยกป้ายอะเจียมบ้าง
โดยญาติพระครูนะฮะได้ยื่นคำร้องพร้อมหลักทรัพย์
โดยตีราคาประเมินอยู่ที่ สองแสนบาท

ขณะที่ตำรวจป้องกันและปราบปรามการทุจริต
และก็ประพฤติโดยมิชอบเนี่ยนะ

กำลังอ่านอยู่ยังไม่จบ
นี่แล้วเอามือจิ้มจนตัวหนังสือถลอกปอกเปิกหมดเลยอะ
ชอบนะฮะได้แจ้งข้อหาแล้วก็อายัดตัวพระครูข้อหาร่วมกันฟอกเงินอีกหนึ่งคดี
โดยจะนำตัวไปฝากขังที่สารอาญาพรุ่งนี้หนึ่งธันวาคม เก้าโมง

คนละคดีอีกอันหนึ่งคือฟอกเงินน่าจะโดนหนักแล้ว
นี่คือเรื่องของที่วันนี้มาอัปเดตกัน

พี่มดค่ะว่าไปแล้วก็นั่งสบายนะคะ
ค่ะหนูไม่ต้องหนูนั่งอยู่บนนี้พี่อะไร
คิวคุณแม่คิว คิวข่าวคุณแม่ละ เป็นใบคล้ายๆเป็น

อันนี้อีกหนึ่งข่าวเราจะได้ยินว่าผู้หญิงเนี่ย
โดนหลอกไปขายบริการที่ต่างประเทศแรกบอกจะมีงานกัน
คือสิ่งหนึ่งที่ปัญหาตอนนี้มันมาจากเฟซบุ๊คพี่
เฟซบุ๊กเนี่ยคือการหลอกว่าทุกวันนี้ไปเป็นบาร์นวดบ้างล่ะ
มีแบบชีวิตที่ดีแม่ครัว
คือแม่ แอนนี่เวย์สิ่งหนึ่งคือไปหาผัวฝรั่ง ชอบโดนหลอกนี้
นี่คือความหวังเลยว่าการที่ไปมีผัวฝรั่งชีวิตจะดีขึ้น

แต่ญี่ปุ่นก่อนที่จะมีเรื่องนี้แดงคือเรื่องเมื่ออาทิตย์ที่แล้ว
ที่คนแบบโดนจับเรื่องยาเสพติดเยอะที่เอาเข้าไปแบบแบบเล็กแบบน้อย
แล้วคนก็ประกาศกันว่าต้องระวังนะ

ระวังไม่ให้เอาไปไม่ควรคิดจะเอาไปอยู่แล้ว

วันนี้นะฮะมีการบุกรวบสาวไทยในญี่ปุ่นพร้อมแก๊งค้าประเวณี
พบล่อลวงหญิงไทยมาเป็นหมอนวดที่ญี่ปุ่น

กลับบังคับให้ขายบริการทางเพศหรือขายตัวแหละ

มีรายงานข่าวว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจโตเกียวประเทศญี่ปุ่นเนี่ย
ทำการจับกลุ่มผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับกระบวนการค้าประเวณีแล้ว ยี่สิบห้า ราย
โดยหนึ่งในนั้นนะฮะคือละมุนซูซูกิ
คุณละมุนซูซูกิ
แสดงว่าเป็นคนไทยแต่ได้สามีญี่ปุ่น
คงจะแบบว่าได้ผัวญี่ปุ่นนั่นแหละเอาง่าย
ซึ่งมีหน้าที่ของผู้หญิงคนนี้คือหน้าที่อย่างเดียวเลย
คือหน้าที่คอยล่อลวงผู้หญิงชาติเดียวกัน

ภายในร้านเนี่ยมีชายวัย

ปีทำหน้าที่เป็นผู้จัดการร้านพี่

ตำรวจเปิดเผยว่าพฤติกรรมของหญิงไทยลายนี้
คือตั้งแต่ช่วงต้นเดือนกันยาที่พิธีกรเขาใช้

ไม่ขอ

ข่าวเขาเป็นซีเรียส
หญิงไทยประสบเคาะกรรมเขาซีเรียส

นี่พิธีกรสวัสดีเออดีสวัสดีพิธีกรดี
ฝากเนื้อฝากตัวยังมาทำงานอะ เหลือกี่ข่าวคะ
คือตำรวจเนี่ยก็บอกว่าพฤติกรรมของผู้หญิงไทยรายนี้
นะครับคือตั้งแต่ช่วงเดือนกันยาที่ผ่านมาเนี่ยค่ะ
ให้เดินทางมาทำงานเป็นหมอนวดในประเทศญี่ปุ่น

โดยยกรายได้โอ้โหมันได้ได้เงินเยอะนะมาเป็นเครื่องจูงใจ
แล้วก็อาศัยช่องว่างด้านการตรวจคนเข้าเมือง
ซึ่งตอนนี้เราก็รู้อยู่ว่าเราไม่มีวีซ่า

ให้ผู้หญิงเหล่านี้นะฮะวีซ่านักท่องเที่ยวมาทำงาน

สิ่งหนึ่งที่พวกเขาจะทำคือยึดพาสปอร์ตทั้งหมด

เหมือนกับมันอีหรอปเดิมอะ
แล้วก็ต้องยังมีภาระที่ต้องใช้หนี้ทุกคนอยู่ดี
จะต้องมีหนี้เนี่ยคนละสองล้านเย็น
หรือถ้าคิดเป็นเงินไทยแล้วก็ตกประมาณ ห้าแสนแปด

เป็นค่าใช้จ่ายในการที่พวกเธอเหล่านั้นได้มาที่ประเทศญี่ปุ่น
สุดท้ายหญิงไทยที่เดินทางมา
ก็จะต้องขายบริการทางเพศ
ให้ได้เท่ากับเงินที่ตัวเองไปเป็นหนี้เป็นสินเขา

ไปแจ้งความหรือไปทางกงทรงกงสุลอะไรได้ไหม

บางคนก็รอดมาได้เพราะเอาจดหมายส่งให้แขกที่เป็นลูกค้า

สุดท้ายหญิงไทยที่เดินทางมาก็อย่างที่บอกว่า
วันนี้การบุกเข้าปราบปรามกระบวนการดังกล่าวของตำรวจครั้งนี้ฮะ
จะมีการสอบสวนแล้วก็ขยายผลในต่อไปฮะ

ช่องมดพี่มด ก้านแก้วพูดได้พูดถึง อ่าไทย ก้านแก้วได้ เออนะฮะเราขอเริ่ม ทายอินค่ะ
ก่อนแล้วกันชายอิน นี่นะคะ

ตอนแรกที่มีข่าวว่าคุณตูนจะหยุดวิ่ง
วันนี้พี่ตูนก็ออกมาวิ่งอีกครั้งหนึ่งล่าสุดเนี่ยถึงหัวหินแล้วนะฮะยอดบริจาคก็สูงขึ้นเรื่อย
แต่สิ่งที่น่าประทับใจของโครงการนี้เราดูไลฟ์สดหรือดูข่าว
ก็จะเห็นภาพชาวบ้านแล้วก็แฟนเพลงที่มาให้กำลังใจคุณตูนเนี่ย
สองข้างทางทำให้เห็นถึงพลังของคนไทยนะฮะ
ที่อยากจะช่วยเชียร์ให้คุณตูนวิ่งให้ถึงจุดหมาย
ซึ่งหลายคนอาจจะยังไม่รู้ว่าอีกหนึ่งองค์กรที่เขาเคียงข้าง
พร้อมคุณตูนวิ่งไปกับคุณตูนนั่นก็คืออะไรฮะ
พลังไทยพลังพลังของคนไทย
ขอร่วมก้าวไปพร้อมกับคุณตูนอย่างที่เราเห็นนี่เลยนะฮะ

กับกิจกรรมล้านลูกล้านพลังสร้างฝันเด็กไทย

ในทุกด้านที่เกี่ยวกับการพัฒนาทักษะ
ด้านกีฬาฟุตบอลในทุกมิติ
ซึ่งที่ผ่านมานะคะพี่ตูนก็ได้ร่วมเป็นตัวแทนนะคะ
ส่งมอบลูกฟุตบอลให้กับจังหวัดต่างค่ะ
และในวันนี้นะคะพี่ตูนก็ได้ร่วมเป็นตัวแทน
ส่งมอบลูกฟุตบอลจำนวน ห้าร้อย ลูกค่ะ

โรงเรียนบ้านปากบางสกอมค่ะ จังหวัดสงขลาค่ะ

ที่ได้มอบสิ่งดีให้กับเยาวชนไทยนะคะ

การมอบลูกฟุตบอลตลอดเส้นทางเลยค่ะ

พี่ตูนบอกว่าเชื่อมั่นในตัวน้องว่า
ต้องมีคนที่ไปถึงทีมชาติ

คุณตูนเขาก็ฝากมาบอกทุกคนว่า
ก็เอาใจช่วยน้องที่ได้รับฟุตบอลทุกคน

เอาใจช่วยพี่ตูนให้ถึงจุดหมายในเร็ว

เพราะบางทีเด็กที่มารอส่งแบงค์ให้พี่ตูนริมทางเนี่ย
พี่ตูนหยุดปุ๊บก็จะเล่นฟุตบอลให้เพิ่ม

เหตุผลที่นั่งวันนี้หนึ่งคืออยากให้พี่หนุ่ม
ไปฝึก ไปฝึกแล้วก็เตรียมตัวเลข

เป็นกำกับเวทีไม่ได้เป็นใบ้

หนุ่มพูดได้ ตลอดเอาอย่างนี้

ตลอดทั้งรายการ

หนูต้องรอรับไลน์ต่างที่คนจะขอเลข

เดี๋ยวเรากลับมารวมอะไร
ข่าวแปลกทั่วไทยค่ะ ใช่ รวมนั้นช่วงหน้าอะไร

อีกสักครู่พบกันค่ะ

นั่งตรงนั้นแหละไม่ต้องขึ้นมา
ขึ้นมาทำไมอะ อะไรนะฮะขึ้นมาทำไม

เธอดูฉันเป็นตัวอย่าง คนเขาเรียกร้อง
คนก็เรียกร้องว่าอยากเห็นแองจี้เนี่ยมานั่ง
ใช่ก็เลยแองจี้ลงมานั่งดูหน่อย

ต้องขอขอบพระคุณนะคะที่ให้โอกาสอยู่ตรงนี้

เห็นมุมซ้ายมุมขวาคนนั้นคนนี้บ้าง

บุกกงบุกโกะอะไรบอกทุกคนไม่ใช่นะคะ
น้องแองจี้นะคะ ดูนะคะ เพราะว่าหน้าไม่มีศัลยกรรมนะคะ ธรรมชาติค่ะ ไม่ให้คุณไป ไม่เอาฉันไม่ได้อยากฉัน

แล้วมันเกี่ยวอะไรกับคุณแม่เลขอะไร

อุ้ยลงไปข้างล่างแต่จริตพูดแล้ว
เขาเสนอมาฉันก็สนองให้
ว่าโอเคล่ะอยากให้แองจี้ลองมาขึ้นมานั่งบ้าง

คุณควรจะต้องมานั่งทำตรงนี้ เออ

จะได้เอาม้าออกไปไง นี่อีรอบกัด ใช่พอออกเขาออกไปแล้วเขาจะกลับมาด้วยหน้าใหม่นะครับเราบอกให้จำให้ ม้าไม่อยู่

ก่อนหน้านี้เขาเจาะคอตรงนี้เขาหันไม่ได้เขายังทำได้เลย

คุณแม่แต่เขาบอกเขาไปรีแพร์คือรีแพร์ตรงไหนหนูไม่เข้าใจ

นางอยู่ซอยวัดไผ่ตันเหรอ?

อาจจะเคยอยู่วัดไผ่ตันมาก่อน

นี่ไงม้ามาอยู่เกือบยี่สิบวันไงเธอ

ซอยวัดอะไรนะครับอะไร

มันเกิดขึ้นในเฟซบุ๊คครับของคุณบอยฮอยพิน
อุ้ย ชื่ออะไร

ตรงที่ดินว่างเปล่าข้างเป็นบึงป่าพือ
นี่ไงนี่ไง เป็นเส้นเลยเห็นป่ะ นี่ไง นี่ไง มันดิน
อ๋อเป็นเกล็ดเลยนะไม่ใช่เป็นร่องเป็นร่อง
เป็นร่องนะติดถนนเส้นบ้านเลื้อมนะฮะถึงหนองดงหนองดงโพอำเภอเมืองอุดรธานีเนี่ย
ว่าเป็นรอยดินแตกเพราะน้ำแห้งบ้างล่ะ

ไม่คุณไปเห็นแม่น้ำโขงตอนนี้
ไปเห็นมากับตัวน้ำแห้งอย่างรวดเร็วมาก

ปีนี้น้ำแบบแม่น้ำโขงลง พายุเพิ่งเข้าอีสานเนาะ ทำไงอะพญา

เธอก็ลองไปกระโดดแม่น้ำโขงดูแล้วไปถามเขาไหมล่ะ

ก็เพิ่งขึ้นมาไงปู่อือรือไงเธอ
ต้องไปเคลียร์กับจีนให้ปล่อยมาช่วงสิบห้าค่ำเดือนสิบ
คือเรื่องของเรื่องเนี่ยมันเป็นรอยดินแตกแล้วก็น้ำแห้งหรือเปล่า
บางคนก็บอกในขณะที่บอกว่ามันอาจจะไม่ใช่รอยพญานาคหรอก
แต่ก็เห็นอยู่นะเห็นเป็นเลข๕
ห้าหก ยังไง

ระยะเนี่ยเขาไม่ได้บอกแต่คนเนี่ยตีเป็น
แต่ทั้งหมดทั้งมวลก็บอกอยู่ที่วิจารณญาณและการตีความของคน
ว่าสรุปแล้วมันคืออะไร
มันเป็นเลขไทยหรือเปล่าแม่เมื่อกี้หมุน เราต้องมี

เราต้องโยนตัวนี้ไว้ว่าแล้วแต่วิจารณญาณ

คอหวยเนี่ยเขาบอกว่าบุกสุโขทัยไปดูกล้วยน้ำว้าสุโขทัยนะ
ปลีออกมากลางต้นนับไปนับมามีสิบเก้าหวีสองร้อยแปดสิบห้าลูก
นี่โอ้โหสามตัวเลยนะ
ต้นกล้วยประหลาดนะฮะที่สุโขทัยนะครับออกปลีนะครับแล้วก็เครือกลางลำต้นนะฮะ
ทั้งที่ตัดทิ้งเหลือแต่โคน

มีทั้งหมดในสิบเก้าหวีแล้วก็มีกล้วยทั้งหมดในสองร้อยแปดสิบห้าลูก
คอหวยเนี่ยเขาบอกแห่ไปดูกันแน่นเลยนะครับ

ห้าหก เฮ้ยคุณพูดมาอย่างนี้เดี๋ยวมันก็

คือผู้สื่อข่าวเนี่ยเดินทางไปที่บ้านเลขที่ สองสี่หก นะครับ
อยู่ที่หมู่สี่ที่ปากแควร์อำเภอเมือง

หลังรับแจ้งว่ามีต้นกล้วยประหลาดเนี่ย
มีการออกปลีแล้วก็เคลือกลางลำต้น

แต่โคนจริงว่าตัดไปแล้วมันก็น่าจะ
เขาไหว้ไงเขาไหว้กล้วยไง

แล้ว แล้วเขาจะกินได้ไหม นี่ไง
นี่เขาตัดทิ้งไปแล้วนะขึ้นมานะ
กล้วยมันตัดมันก็ขึ้นอยู่แล้วหรือเปล่าถ้ามันมีหนอน
นี่มันต้องมีหน่อนี่ไม่ได้ขึ้นที่หน่อมันขึ้นที่ซากเดิม
ลักษณะปักทูบอย่างเดียวหัวหมูไม่ต้องเตรียม
นะฮะเห็นไหมหัวหมูหัวหมูไม่ต้องเตรียมเพราะว่า ต้นกล้วยอาจจะเห็นหน้าท่านเป็นหัวหมูเองคนนี้
ไอ้หนุ่มชั่วไอ้หนุ่มชั่วบอกอีบ้า อะไร ปล่อยมันปล่อยมัน นี่
ล่าสุดนะฮะคือตอนนี้นะครับทางนางบุญเลี้ยงนะครับอายุหกสิบปีเนี่ยเป็นเจ้าของต้นกล้วยประหลาด
ก็บอกนะครับบอกว่ากล้วยน้ำวาต้นนี้เนี่ยแตกหน่อมาได้ประมาณหกเดือนแล้ว
อยู่บริเวณหลังบ้านนะครับก่อนหน้านี้ประมาณสองอาทิตย์เนี่ยมีลมพัดแรงมาก
จนกระทั่งต้นกล้วยเนี่ยคอหักเลย
สามีก็เลยฟันส่วนที่หักทิ้งใหม่
เหลือแต่โคนสูงจากพื้นดินประมาณหนึ่งเมตรนะครับกระทั่งเมื่อ

ทำไมกลางลำต้นของต้นกล้วยเนี่ย

แปลกดีก็เลยเอาไปลงไปนำโชค

ทีมบุ๋งบุ๋งในโซเชียลบุ๋งบุ๋งรู้ไหมแปลว่าอะไร

มีการพูดถึงตัวเลขที่เกี่ยวข้องกับมาริยาภูเลิศลาบ

เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน
ในการประกวดนะคะมีผู้เข้าแข่งขัน เก้าสิบสอง ประเทศ

มาริญญาเข้าไปสิบหกคนสุดท้าย

ในรอบสิบคนและห้าคนอีกตามลำดับ
ซึ่งถือเป็นครั้งแรกในรอบ ยี่สิบเก้า ปีของไทย

แล้วเขาจะตีเลขอะไรกันล่ะ ก็ที่พูดไปทั้งหมดเนี่ยแม้ว่า ของพี่หนักกว่ากล้วยกว่าพญานาคอีก ก็เขาเขียนมาขนาด
แม้ว่ามาริยาจะไม่ได้รับการคัดเลือกแต่ถือว่าได้ใจคนทั้งประเทศ

สำหรับมารยาภูลเลิศลาบเป็นลูกครึ่งไทยสวีเดนอายุ ยี่สิบห้า ปี
นี่มันหนึ่งถึงสิบเลยนะเนี่ยที่บอกมาทั้งหมด อืม

สาวสิบเจ็ดน้ำคล่ำแตก

มีดาบตำรวจเป็นหมอตำแยแห่ดูทะเบียน

คุณเป็นคนบอกเองว่าเวลามีคนคลอดลูกบนรถเนี่ย

ก็คือเรื่องของเรื่องเนี่ยก็
ตำรวจที่เขาปฏิบัติหน้าที่ร้อยเวรนะครับ

จึงไปขอความช่วยเหลือจากเจ้าหน้าที่ตำรวจ
แล้วก็นำรถยนต์นำรถยนต์

แล้วก็เอาตัวแม่ของเด็กเนี่ยขึ้นรถไป

ปรากฏว่าบริเวณทางโค้ง
ถึงทางโค้งบ้านบัวตะเคียน

ต้องก่อนถึงกี่กิโล ให้เขาโค้งก่อนสิเขาโค้งก่อน
หนุ่มหนุ่มมันไม่ใช่สคริปต์

เข้าใจไหมอยากให้กูรีบโค้งไปไหน

ก่อนถึงโรงพยาบาลห้ากิโลเมตร

เวียนหัวอยากรู้ว่า ตกลงแตกตอนไหนหรือยังไง

ตำรวจก็เลยบอกตื่นเต้นแล้วก็ดีใจนะ

แล้วก็ใช้ความรู้ที่ทำคลอดก็มาฟัง

อยู่แล้วนะฮะขนาดเดียวกันก็จะมีเพื่อนหลาย

หรือถ้าเกิด ถ้าเกิด อุ๊ยคุณอุ๊ย เชื่อเขา แม่เขาถูกทุกงวด

ถ้าเกิดเป็นผีสมมุติถ้าเกิดเราฝันว่าเนี่ย

เขาจะบอกว่าผีบอกบนคนบอกร่าง

ก้าหนึ่งสาม เทพอะเทพอะฝันถึงเทพอะ

เดี๋ยวมันแจกดีกว่าบอกเวลาแจกแล้วมันเรา ใช่ใช่ปีใหม่ไม่เหนียวแจกเลย

มายูบอกคุณก็กักฉันแจก

เออฉันเห็นเป็นข่าวอยู่มายูไปเจอผีได้ยังไง
เป็นข่าวตรงไหนหนูไม่เห็นอ่านหัวสำนักไหนไม่เจอเลย
เอาเรื่องนี้ดีกว่าเมื่อวานนี้เอาไปใช้แล้ว
นี่ นี่เอาไปใช้ จริงเหรอ?
เขาเผยเคล็ดลับมาฝากแฟนข่าวใส่ไข่นะครับ

ปิดผมขาวเนี่ยฉับไวมากนะครับ

ให้สีผมเนี่ยติดทนไม่จางออกหลังสระ
มีทั้งหมดสามสีนะคะที่เห็นนี่เลยนะคะ
สีน้ำตาลเข้มสีดำแล้วก็สีน้ำตาลธรรมชาติ
ใครอยากหล่อสีไหนเชิญค่ะเลือกได้

แค่บีบครีมทั้งสองหลอดลงบนแปลงที่เตรียมไว้

แล้วก็ทิ้งไว้ห้านาทีสระออกเท่านั้นเอง
และที่สำคัญคือดีต่อใจแล้วก็ยังดีต่อลมหายใจด้วย
เพราะไม่มีแอมโมเนียกลิ่นไม่ฉุนพี่อ่อนละมุนต่อเส้นผม
ช่วยให้ผมเนี่ยแลดูเป็นธรรมชาติคุ้มค่า

หาซื้อได้ทั่วไปเลยนะคะตามซูเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำทั่วประเทศเลย

แต่ถ้าเกิดว่าเราแบบไม่ได้ใช้เยอะเราก็บีบไปหน่อยเดียวที่เหลือเก็บไว้ใช้ต่อ

บางทีคนละมันจรมันงอกก่อนผม ก็ อ๋อ

ของพี่มันปะปลายมันแบบว่าทั่วไปหมดเลย

เออตัวขาวใช่ไหมผมงอกเร็ว สมน้ำหน้าเออแต่งอก

หล่อแล้วหล่ออีกเสริมความมั่นใจของคุณผู้ชายง่าย
ทันใจเพียงห้านาทีนะฮะ

ก็รีบไปซื้อจับจองเลย

เอเอเปิดตัว

ไม่ใช่ได้เมียแถมแม่กันเลยรุ่นนี้
คนด่านะคุณแม่ใครว่าแก่เขาด่า ใคร

คุณนายเอ๊ชอบกินเด็กตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วใครไม่รู้บ้าง
ก็ใช่ คุณพูดอย่างนี้แล้วก็ตบปาก
นายเอ๊เป็นคนที่ชอบกินเด็กผู้ชาย
นางบอกว่านางหาผู้ชายกินว่ากรุบกลับกรุบกรุบอยู่

เนี่ยเขาบอกว่าเขาเข้าใจคนที่ไม่อยากให้เขาหย่า

เมื่อสัปดาห์ก่อนออกมาสัมภาษณ์แล้วนะคะคุณแอฟว่า
ได้พร้อมหย่ากับคุณสงกรานแล้วรอให้มาหย่าเนี่ยนะฮะ
แล้วก็มาให้สัมภาษณ์อีกครั้งหนึ่งหลังจากวันนั้นว่า
เรื่องใหญ่ยังไม่มีอะไรคืบหน้าคือคุณสงการยังไม่ได้มาเซ็นนั่นเอง
สอบถามว่าได้คุยอะไรกันบ้างไหมก็ไม่ได้คุยค่ะและยังไม่ได้เซ็นใบหย่า
ส่วนปีใหม่นั้นก็อยู่กับแม่ตลอดสามปีแล้วค่ะ

เขาไม่ได้พูดอะไรนะไม่ทราบเรื่องค่ะไม่ได้ตาม
คือแอฟตัดสินใจออกมาให้สัมภาษณ์ไม่ได้พูดด้วยอารมณ์

ส่วนความเห็นของท่านใดก็ตามเราเข้าใจค่ะ

ส่วนคนที่โยงเรื่องว่าจะเกิดเรื่องผู้หญิงคนนั้น

เพราะไม่รู้ว่าจะช่วยอธิบายยังไง

ก็คือลูกอยู่กับเขามาสามปีแล้ว

คุณแอฟเขาจะไม่พาดพิงเขาบอกเขาไม่รู้เขาไม่พาดพิงเลย
เขาใช้คำพูดว่าไม่ใช่เรื่องของแอป

เพราะเราไม่ได้ช่วยอธิบายทำไมต้องไปรับผิดชอบไง สงสัยว่าอะไร
สงสัยว่ามีจริงเหรอทำไมทำไมถึงพูดอย่างนี้ ไม่มีก็ไม่ทำไมถึงพูดไม่ได้ว่าไม่มี
ไม่มีก็ไม่มีหรือว่าไม่รู้ก็ไม่รู้
ไม่รู้ก็ไม่รู้ ไปเลย แสดงว่ามีเหรอ ไม่รู้เนี่ยผมไม่รู้
อกให้ฉันพูด หนูไม่รู้นี่หนูไม่รู้ ทำไม

สมมุติเราตอบว่ามีคนอื่นหรือเปล่าเขาก็ต้องตอบว่าไม่มีหรอก
หรือไม่ทราบ แต่นี่คือรับผิดชอบ

รับผิดชอบกัญชัยกำเนิดพลอยไม่ไหวแล้ว
จะมี ต้องให้คนอื่นรับผิดชอบแทนเงี้ยเหรอ ไม่ต้องมา

เดี๋ยวหา นะฮะไปเรื่องของชมพู่หน่อย
มี่มรกฏมีไออภิษดาคริสหอวังดิวอริสาเนี่ย

มูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยาก

วันนี้นางมีคลิปแบบพิเศษสุด

เป็นปฏิทินนะคะ เป็นปฏิทินสวย ๆนะคะ แล้วก็จะทำออกมาจำหน่ายในราคาชุดละ สองร้อยเก้าสิบอ่า สองสองร้อย

คือมีภาพสิบสองเดือนอะไรอย่างนี้เลย
สองเดือนแล้วก็คือเป็นพวกเราในเอ่อสมาชิกเอ่อแก๊งบ้านมิลเลียนทั้งหมดนะคะก็มีชมมีไอซ์มี

เยอะแยะมากมายอะน้องๆ ทั้งหลาย ค่ะ
รุ่นแม่รุ่นลูกนะคะก็ มี ทุก ท่านนะคะก็รายได้ทั้งหมดเนี่ยหลังจากที่หักค่าใช้จ่ายแล้วเนี่ยก็จะเอาไปมอบให้ อืม ค่ะ
กับมูลนิธิเพื่อพึ่งพายามยากก็เอ่อใคร

ร่วมกับพวกเราเนี่ยก็ก็เชิญได้นะคะสามารถสั่งซื้อได้ภายในวันที่เจ็ดธันวาคมนี้

แก๊งพี่ไออะไรอย่างเงี้ยต้องใส่เซ็กซี่ไหมพี่มออะไรอย่างงี้ เออ คือ ก็ต้องรักษามาตรฐานเขามอง มาตรฐาน
ผู้ชายซื้อไปก็ก็ happy ใช่ไหมคะ ผู้ชายซื้อได้ผู้หญิงก็ซื้อได้ค่ะเพราะว่ามีผู้ชายด้วย
งจี้หล่อนพูดอะไรเยอะแยะทำไมเธอหล่อนไม่ให้ชมพู่พูดเยอะ
นางกลับมาแล้วเหรอนางไม่แล้วใครเลี้ยงลูกนางอะ

สุราธานีฝนตกทั้งวันนะ เขาก็มาแบบว่าตลอดปั๊มนมตลอดเวย์
เหรอคือพ่อก็เลี้ยงลูกไปเด็กแฝด
ใช่เขาก็ไว้ให้คุณแม่อู้เขาแย่งกันเลี้ยงกันตาย

เอ๊หน่อยไหม เอ๊ เอ๊ชุติมากินเด็กไงเธอ ชุติมากินเด็กไงเธอ
ชุติมา ตอกกลับนะ ทำไมอะ ได้
หลังอดีตนางสาวไทยนักแสดงสาวรุ่นใหญ่เอ๊ชุติมา
ออกมาเปิดตัวว่ากำลังปลูกต้นลักอยู่กับหนุ่มรุ่นน้อง
วัยมหาวิทยาลัย นามว่าฟรอง ว้าว

หลายคนเนี่ยเข้าไป คอมเมนต์ ส่อแวว ก่อเกิดดราม่านะครับ อันนี้คือเด็กมุงเออ
ล่าสุดนะฮะเอ๊ได้มีการออกมาเปิดใจครั้งแรก
ผ่านเฟซบุ๊คเป็นส่วนตัวเนี่ยนะครับบอกว่า

มีความรู้สึกมีความรัก

อายุเป็นเพียงตัวเลขค่ะ

ใครที่เข้ามาสารแน

ชิลค่ะมันคือโลกส่วนตัวของเราค่ะ
แต่ใครชมขอบคุณนะคะที่เข้าใจเรา
เอ๊กับฟรองก์ก็แค่ลงเฟสลงไอจีส่วนตัวไม่กี่รูปเองค่ะ
ก็เอาไปลงกันเป็นข่าวแล้วก็มีคนมาคอมเมนต์
บ้างก็บอกว่าพวกเราสองคนเนี่ยว่างมากเหรอ
เอาเวลาไปดูแลครอบครัวตัวเองดีก่อนไหม
อ่าแล้วก็อิจฉาสองคนเหรอคะ
ไม่ชอบก็อย่ามาเม้นเอ๊คนตรงนี่แหละค่ะ
แรงมาแรงกลับนะคะด่ามาด่ากลับนะคะ
อันนี้พูดเอง อันนี้พูดเอง

ครั้งที่แล้วนางก็โดนหลอกไปไง

เออนางเคยมีแฟนเด็กแล้วแฟนเด็กก็เทยา
แฟนเขาคบกันอย่างนี้แล้วได้เมียแถมอะไรนะ
ได้สิก็ได้เป็นเพื่อนแม่ด้วยไงเธอวัน

แต่นางก็เคยโดนผู้ชายหลอกแล้วเป็นเกย์ไง
แล้วเพิ่งไปรู้ว่าผัวฉันไปเป็นเมียคนอื่น
นางก็เคยเจอมาแล้ว

เรื่องชุติมาเนี่ยเล่าอีกร้อยปีก็ไม่จบ

ทีหลังคุณนั่งตรงนั้นคุณต้องทำอย่างนี้นะครับ
ทำอย่างนี้นะฮะ จะได้รู้ไม่ใช่มาชวนคุยนะฮะ พรุ่งนี้วันเศรษฐกิจแห่งชาติขอให้ทุกคนโชคดีนะฮะ ใครถูกก็ขอให้เอา พรุ่งนี้กลับมาเจอกันฮะ ไปละสวัสดีครับ โอ้ยฉันต้องแจกก่อนดิ